โอ้โหกระแสตอบรับดีมาก

สำหรับละครเรื่องล่าสุด ติดทั่วบ้านทั่วเมืองจริง

กันเลยเหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่วาย
มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือออกมา

ไม่ได้มาจากปลายปากกาของธมยันตี
แต่มาจากโครงนิยายฝรั่งค่ะคุณ

ออกอากาศเลยนะคะสำหรับผลงานละครเรื่องล่าสุด

เพราะว่าทุกช่องทางในโลกโซเชียลเนี่ย

เฉียบคมของเจ้าตัวกันทั่วบ้านทั่วเมือง
จนเป็นที่น่าจับตาว่าปีนี้เนี่ย

ดารานำจากทุกสถาบันอีกครั้งหนึ่ง
หรือเปล่าซึ่งเธอเองก็รู้สึกดีใจ

แต่ไม่ได้หวังว่าจะต้องได้รับรางวัลอะไร

ละครเรื่องนี้นำโครงเรื่องของนิยายต่างประเทศมาดัดแปลงนั้น

เพราะว่าเธอถือว่าได้ทำหน้าที่นักแสดงอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณจากใจ
ค่ะ เห็นคุณผู้ชมชอบคนดูชอบไง
เราก็เราก็ปลื้มใจด้วยค่ะปีนี้น่าจะเป็นปีที่พี่แบบเตรียมกวาดรางวัล
อืมไม่ไม่คิดนะคะเพราะว่าคือ
เราตั้งใจทำงานคนดูชอบ มันก็เหมือนเป็นรางวัลของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าละครเรื่องนี้เอ่อก๊อปปี้บทมาจากต่างชาติอะค่ะ ไม่ขอไม่ตอบเลยแล้วกันนะคะ ไม่ทราบค่ะ เราเป็นนักแสดงเราก็แสดงตามบทบาทที่เราได้รับค่ะ ไม่ได้ไม่ได้
แต่เรื่องนี้มันลงตัวในหลาย ๆ อย่างคุณนี่ไง

เล่นเป็นนางรำชีวิตจริงเธอก็เป็นเด็กนาตสิน

แต่ละฉากที่ออกมานี่สร้างความสะพรึงสะกดคนดูเลย

ระดับครูบิ๊กเขาจัดมาเครื่องชุดไทยของ คือเขาบอกว่าเรื่องนี้ประณีตมากในเรื่อง

แกงส้มเนี่ยทำยังไงไง อะไร อะไรนิดอะไรหน่อยไม่ ได้เลยเรื่องโอ้ขายได้ไปอีกนิดหน่อยไม่